ครับท่านผู้ชมครับที่ชัยนาธเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กสองคนนะฮะที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
นะครับแม่ของเด็กเนี่ยไปแจ้งขอความช่วยเหลือเพราะว่าถูกตาแท้นะก็คือพ่อของคนแจ้งนี่แหละนะ
บอกว่าจับตัวไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหนเลย โรงเรียนยังไม่ให้ไปเลยอะ นี่ฮะที่เกิดเหตุเป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์นะครับ ค่ะ
อยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธตอนที่ตำรวจสพเมืองชัยนาธไปถึงเนี่ย
มีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดด้วยฝ่ายปกครองด้วย
ต้องหารือกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้บอกเอ๊ะจะเอายังไงดี
นะเพราะว่าแม่เด็กบอกว่าลูกสองคนเนี่ยถูกตาแท้ขังไว้ในบ้าน
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะฮะขังไว้ตั้งแต่ปีหกสอง
นี่จะสิ้นปีหกสามแล้วเนี่ย นะ ลูกเนี่ยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุห้าขวบ ค่ะ
อีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุสิบสี่ สองคนพี่น้องลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ บ้านปิดเงียบล็อกประตูเหล็กแน่นหนา
เจ้าหน้าที่เคาะเรียกเท่าไหร่ตะโกนเรียกเท่าไหร่
ตาไม่ยอมเปิดออกมาเลยไม่ยอมคุยด้วยเลย
สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับคือญาติญาติเองก็ไม่กล้าจะเรียกนะฮะ
เพราะกลัวว่าตาเนี่ยจะโมโห คือญาติบอกนะ
ญาติเขาบอกว่าตาคนนี้เนี่ยนะมีอาการแบบโมโหร้าย
มีลักษณะอาการผิดปกติทางจิตอาจจะอารวาสได้
ถ้าได้ยินเสียงแม่เด็กได้ยินเสียงญาติญาติ

คือจะให้เจ้าหน้าที่พังเข้าไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะฮะ
ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปขออำนาจผู้ราชการจังหวัด
ในการออกหนังสือฉุกเฉินนะฮะ
สั่งให้เปิดบ้านและรับตัวเด็กมาไว้ในการดูแล
เนื่องจากแม่ของเด็กเขาบอกว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้เขาเขาจะต้องเอาออกมาให้ได้
ไม่ได้ไปโรงเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองแล้วนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ได้หนังสือมานะครับก็เลยมาเรียกตาอีกรอบนึงนะฮะ
คราวนี้ฮะตาเนี่ยออกมาครับท่านผู้ชมครับ
แต่ตาก็แบบโวยวายนะตาบอกผมเลี้ยงได้หลานผมเนี่ยไม่ต้องให้ใครมายุ่ง
ถามว่าแล้วทำไมไม่ให้หลานไปโรงเรียนล่ะนะแม่เขาก็เป็นห่วงนะครับ
คือตาบอกว่าถ้าให้หลานไปโรงเรียนเนี่ยกลัวว่าลูกสาวที่เป็นแม่เด็กเนี่ย
จะแอบมาพาหลานเนี่ยหนีไปอยู่ที่อื่นแต่ความจริงก็เป็นแม่นะนะ
หลานอายุสิบสี่ นี่แม่กับหลานนะฮะแม่ของเด็กนะฮะกับลูกนะ
ซึ่งตาบอกว่าหลานอายุสิบสี่เนี่ยนะ ตาบอกว่าหลานเนี่ยเขาไม่ชอบเรียนหนังสือด้วย
เขาอยากเป็นนักดนตรี หลานชายเนี่ยขอลาออกจากโรงเรียนเอง
ตาก็ตามใจนะแล้วก็ไปซื้อเครื่องดนตรีมาให้
ยืนยันว่าไม่ได้บังคับไม่ได้กักขังอะไรหลานเลยนะ
ส่วนหลานสาวอายุห้าขวบตาบอกว่ามีปัญหากับแม่แหละ
แล้วก็ไม่พอใจโรงเรียนที่เรียนอยู่ด้วยแล้วก็มีช่วงโควิดสิบเก้าด้วย
ก็เลยตัดสินใจให้หลานเนี่ยหยุดเรียนไปก่อนนะไม่ได้ขาดเรียน
แต่ให้แบบพักการเรียนไปก่อนนะครับ
เรื่องที่ลูกสาวไปฟ้องเจ้าหน้าที่เนี่ยนี่กลั่นแกล้งตนชัด
ตาบอกอย่างนี้แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยมีธุรกิจของผมผมเลี้ยงดูหลานได้ไม่ต้องให้ใครมายุ่ง
ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาขอถ้าอย่างนั้นขอดูหลานสองคนหน่อยนะฮะ
ตาไม่ยอมนะครับจนเจ้าหน้าที่ต้องชี้แจงเรื่องกฎหมาย
บอกถ้าไม่ยอมเนี่ยบังคับใช้ตามกฎหมายนะ ตาก็ทีท่าอ่อนลงครับ
เปิดบ้านให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูหลานสองคน นะฮะ
พอเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าก็โชคดีครับทุกผู้ชมครับ
คือเด็กเขาก็อยู่ด้วยความเป็นอยู่ที่โอเคนะ
ไม่ได้มีทีท่าท่าทีผิดปกติหวาดกลัวหวั่นวิตกอะไรยังไงนะครับ
แต่ตาก็ยังยืนยันนะครับบอกว่าไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้ใครเอาหลานไป
มีเงินมีธุรกิจดูแลหลานได้นะครับเดี๋ยวเทอมหน้าเปิดเทอมเนี่ย
จะพาหลานสาวไปสมัครเรียนแล้วให้เรียนใกล้บ้านนี่แหละ
จะได้จะได้สะดวกในการรับตัวนะครับ ส่วนหลานชายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาจะไม่เรียน
เขาจะเรียนดนตรี เดี๋ยวจะทำบันทึกข้อตกลงอะไรก็ได้นี่นะฮะ
เขาก็ทำบันทึกข้อตกลงกับเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ความจริงเด็กเขาต้องเรียนภาคบังคับนะ หลานชายจะบอกไม่เรียนอย่างนี้ก็ใช่ไหม นะคะ
ชาวบ้านแถวนี้นะครับบอกว่าก็ไม่เคยเจอคุณตานะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้ปิดประตูตลอดเวลานะครับ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าไม่รู้จักกับตาของเด็กเหมือนกัน
แต่ว่า ภรรยาของเขาเนี่ยนะเคยอยู่เนี่ยนะตอนที่ยังอยู่เนี่ยนะ
ก็พูดคุยกันดีนะครับแต่พอเสียชีวิตไปเนี่ย
ตาก็ไม่เคยเปิดประตูเลยไม่มีใครมาที่บ้านตรงนี้เลยนะครับ

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาในครอบครัว
ค่ะ นะถ้าตาเขายังยืนยันว่าจะดูแลอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปโรงเรียน
ส่วนแม่ของเด็กก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยอยู่กับพ่อเนี่ย

ครอบครัวเขาก็ดูแบบว่าเนอะมีอะค่ะเป็นแบบว่าแฮปปี้มีความสุขอะไรอย่างนี้
แต่ลึกไปพี่ใจไม่ทราบนะคะ
ก่อนหน้านี้จะว่านะจะก่อนหน้านี้พี่ใจเคยเห็นลูกสาวเขานะ
แล้วก็หลานเขานะหลานเป็นเด็กผู้หญิงนะ
ก็เคยเห็นเวลาขับรถผ่านเนอะเออตึกเขาเนี่ยก็จะเห็นครอบครัวเขาเนี่ย
เหมือนจะกำลังจะขึ้นรถแต่งตัวสวยอะไรอย่างนี้

แต่ระยะหลังนี่พี่ชายไม่เคยพบเลยค่ะ
ไม่เคยแล้วไม่เคยไม่ทราบข่าวด้วยค่ะเนี่ย
เห็นไปไหนก็ไปกับเป็นครอบครัว
ไม่รู้เรื่องเลยที่เขาไม่ให้น้องไปเรียนอะไรรู้รู้บ้าง
ไม่รู้เลยเนอะ ไม่รู้ค่ะ อ่า

คือต่อให้รักหลานยังไงแต่หลานจะอยู่แต่ในตึกในอาคารอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้